คราวนี้เป็นเรื่องรักแรงหึงแรงหวงแรง

คือเขาก็รักเลิกกันแล้วก็ทะเลาะกันบ่อย
ทีนี้ฝ่ายหญิงจะกลับบ้านฝ่ายชายไม่ยอมให้กลับ

เพราะว่าฝ่ายชายไปดื่มเหล้ามาแล้วจะยิงขู่ไง
ไปอีกห้องนึงไปเฉียดหน้าของคนที่เขาอยู่อีกห้องนึง

เรียกว่าคนข้างห้องเนี่ยอยู่ก็เกือบซวย

นี่เป็นตอนที่ตำรวจสพรัฐนาธิเบส

บุกขึ้นไปที่ห้องพัก หนึ่งห้าหนึ่งแปด ที่ชั้นห้า

คือจะไปจะไปเกลี้ยกล่อมสิบเอกทรงยศหรือว่าสิบเอกเติ้ล
อายุสามสิบหกปีเป็นทหารสังกัดสื่อสารที่จังหวัดสมุทรสาคร
คือกำลังจะบอกให้สิบเอกเติ้ลวางอาวุธปืน
แล้วก็ยอมมอบตัวตำรวจก็เกลี้ยกล่อมอยู่หน้าห้องแบบนี้ค่ะ
พักใหญ่เลยแต่ไม่เป็นผลสิบเอกเติ้ลก็เมาพูดจ้าไม่รู้เรื่อง
ทีนี้ทำยังไงจะต้องเรียกทหารรุ่นพี่
ยศจ่าสิบเอกให้มาช่วยกันเกลี้ยกล่อม
พอมีทหารรุ่นพี่มาช่วยเกลี้ยกล่อม
เอกเติ้ลเลยยอมเปิดประตูให้ตำรวจเข้าไป
ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มได้ยึดอาวุธปืนเป็นปืนแมกกาซีนสองกระบอก
กระสุนสองนัดแล้วก็นำตัวสิบเอกเติ้ลไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
ทีนี้ตอนสอบสวนเนี่ยนะสิบเอกเติ้ลก็บอกว่าผมเนี่ยคบกับแฟน
แฟนผมชื่อบุหงาคบกันมาสองปีแล้วแต่ผมมารู้ตอนหลัง
ว่าบูหงาเขามีแฟนอยู่แล้วผมเลยขอเลิก
แต่ว่าบูหงาเนี่ยเขากลับมาขอคืนดีกับผมแล้วก็บอกว่าเลิกกับแฟนเก่าแล้ว
ทีนี้ผมเลยยอมคบหาต่อ
พอคบหากันไปเนี่ยนะคะมีการจัดพิธีผูกข้อไม้ข้อมือกันที่บ้านของฝ่ายหญิง
แล้วตอนอยู่ด้วยกันสิบเอกเติ้ลก็บอกว่าทะเลาะกับแฟนบ่อย
เมื่อวานนี้บูหงาจะขอกลับบ้านที่ต่างจังหวัด
แต่ว่าสิบเอกเติ้ลบอกว่าจะขอไปส่งละกัน
ทีนี้ฝ่ายหญิงไม่ยอมไม่ยอมให้สิบเอกเติ้ลไปส่ง
ก็เลยกลายเป็นเรื่องมีปากเสียงกันค่ะประกอบกับสิบเอกเติ้ลเมาด้วยเลยยิงปืนขู่ไปทีนี้พอแฟนสาวเนี่ยนะเห็นว่าสิบเอกเติ้ลยิงยิงปืนใส่ผนังห้องก็กลัวไงรีบวิ่งหนีออกมาแล้วก็โทรแจ้งตำรวจค่ะ และจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุปรากฏว่า
กระสุนที่สิบเอกเติ้ลยิงเนี่ยมันทะลุเข้าไปที่กำแพงห้องข้าง

แต่ดูสิคุณผู้ชมมันทะลุมาห้องหนึ่งห้า

นางสาวชะนันชิดาพลเดช
กำลังโทรศัพท์คุยอยู่กับคุณแม่เนี่ย

นี่หนูก็นั่งคุยอยู่ที่เตียงนอนแบบนี้ค่ะ

โอ้โหเธอตกอกตกใจเลยนะคะ

แล้วแบบเฮ้ยงั้นไปก่อนดีกว่า แล้วก็เลย อันเนี้ยอยู่ในนี้อยู่แล้วกระเป๋าตังค์แล้วก็หยิบโทรศัพท์ใส่กระเป๋า

ตกใจแล้วก็ตอนแรกก็จะไปดูรู

แต่ก็จะมีอะไรโผล่มาอีกหรือเปล่าไม่รู้คือแค่นี้ก็กลัวแล้วนะคะ

เอกเติ้ลโดนตำรวจแจ้งสองข้อหา
หนึ่งก็คือพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต
สองก็คือยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร

แต่ก็ทำให้ข้างห้องได้รับความเสียหาย
ทีนี้ก็ต้องนำตัวสิบเอกเติ้ลส่งพนักงานสอบสวน
แล้วก็ประสานผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดให้รับทราบต่อไปนะคะ ครับ